วันนี้นะครับก็ต้องเชิญชวนประชาชนในการเข้าร่วมพิธีสวดมนต์
ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่จะจัดขึ้นในช่วงค่ำวันนี้ณพระราณพระราชวังดุสิต
เชื่อว่าวันนี้หลายท่านเตรียมตัวพร้อมแล้ว
ในการที่จะไปร่วมพิธีที่สำคัญครั้งนี้นะครับ
โดยพิธีสวดมนต์มหามงคลที่จะจัดขึ้นในช่วงเย็นวันนี้นะครับ

สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
อันเชิญพระแก้วมรกฏน้อยประดิษฐานเป็นพระประธานในพิธี
พร้อมพระราชทานหนังสือสวดมนต์ชื่อบทเจริญพระพุทธมนต์ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม
ทรงออกแบบปกด้วยพระองค์เอง
อุทิศถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
รวมถึงถวายพระราชกุศลและถวายพระพรชัยมงคล
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินินาศ
รัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชมพันศา หกสิบหก พันศา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า
โดยมีสมเด็จพระอริยวงศาขตยาน สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ทรงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เป็นประธานฝ่ายคารวาสสวดมนต์ร่วมกับประชาชนด้วยครับ
จึงขอเชิญชวนประชาชนเข้าร่วมพิธีนะคะ
โดยนำรถยนต์ไปจอดที่สนามม้านางเลิ้งจะมีรถรับส่งถึงบริเวณงาน
ส่วนผู้พิการและผู้สูงอายุนั้นให้จอดรถยนต์ที่สวนสัตว์ดุสิตค่ะ
รถจักรยานยนต์ที่นำไปจอดบริเวณหน้าวัดเบนจมบพิษดุสิตวนารามนะคะ
พร้อมกับแสดงบัตรประจำตัวประชาชนผ่านจุดคัดกรอง สาม จุด
แก่บริเวณฝั่งตรงข้ามกับบชนถนนศรีอยุธยา
บริเวณโค้งปั๊มน้ำมันปตทถนนอูทองใน
และบริเวณหน้าธนาคารทหารไทยถนนศรีอยุธยาค่ะ
ส่วนประชาชนที่จะไปนะครับก็ขอความร่วมมือในการแต่งชุดสีขาวนะครับ
ขณะเดียวกันเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชมพันศา
จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
ก็พร้อมใจกันในการทำกิจกรรมต่างเพื่อช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่องนะครับ
เช่นเดียวกับกลุ่มจิตอาสาสายวัฒนธรรม
ที่ได้ร่วมกันทำความสะอาดโบราณสถาน

เขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร

ทุกคนก็ร่วมแรงร่วมใจกัน

สมกับเป็นมรดกทางศิลปะวัฒนธรรม
ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับได้ส่งเสริมให้คนไทยเกิดความรัก
ความหวงแหนมรดกทางศิลปะวัฒนธรรม
แล้วก็มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และช่วยกันดูแลรักษา
แล้วก็ถือว่าเป็นการทำความดีในช่วงนี้ด้วย
ผมว่าทุกจังหวัดแล้วครับได้มีกิจกรรมในการทำความดีร่วมกันมากมายนะครับ